วันพฤหัสบดีจะเป็นวันทำพิธีครอบเสิร์ชหรือผูกผ้าใหญ่ที่จะจัดให้กับศิษย์ที่ฝึกรำโนราจนชำนาญแล้วเพื่อรับรองว่าผู้นั้นเป็นโนราโดยสมบูรณ์
ในพิธีนายโรงจะแต่งตัวโนราและแต่งพอกเต็มพิธีคือมีผ้าพับและมีผ้าพอกไว้นอกผ้านุ่งธรรมดาอีกพื้นหนึ่ง
แล้วมีห่อพอกพับด้วยผ้าเช็ดหน้าขนาดเล็กขมวดเป็นปมสองข้างผูกไว้ข้างสะ
อว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน